สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันนะครับในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์คุณผู้ชมครับเรื่องของสถานการณ์ฟ้าฝนตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างตอนนี้ยังคงไว้ใจไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าปัจจัยต่างๆที่เข้ามาส่งผลต่อความแปรปรวนลักษณะอากาศในเมืองไทยของเราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องแต่ว่ามีปัจจัยอะไรบ้างนั้นที่เข้ามาสร้างความแปรปรวนให้กับลักษณะอากาศในเมืองไทยของเราเรา
เอาความชื้นที่อยู่บริเวณอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณตอนกลางของประเทศอย่างต่อเนื่อง ซึ่งความชื้นเหล่านี้นี่เองเลยครับถือว่าเป็นปัจจัยตัวสำคัญครับที่ทำให้เกิดฝนในระยะนี้เกิดขึ้นได้ ในขณะที่บริเวณทางตอนบนครับยังพบว่าตอนนี้มีหนึ่งปัจจัยเข้ามาเยือนเช่นเดียวกันนั่นก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่าแถบสีน้ำเงินที่น้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับจะสังเกตว่ามีการเคลื่อนตัวมาพาดผ่านในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย คลื่นกระแสลมดังกล่าว
นี้ถือว่าเป็นกระแสลมที่มีความเร็วและแรงนะครับเคลื่อนที่ในระดับสูงจึงสามารถที่จะเหนี่ยวนำเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอลอยขึ้นสู่บนท้องฟ้าครับถ้าหากความชื้นมากพอก็สามารถที่จะทำให้เกิดฝนในบริเวณ ตอนบนของประเทศได้นอกจากนี้ยังทำให้เกิดอากาศที่หนาวๆเย็นๆบริเวณทางตอนบนได้อีกด้วยดังนั้นในระยะนี้นะครับบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนฟ้าคะนองใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในระยะนี้คงต้องเฝ้าตรวจสอบ
อย่างต่อเนื่องด้วย ในขณะที่บริเวณทางตอนล่างนะครับจากกระแสลมที่พัดปกคลุมในบริเวณดังกล่าวนอกจากจะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยมีโอกาสเกิดฝนในระยะนี้แล้วคลื่นลมบริเวณดังกล่าวนั้นยังคงต้องระวังอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเรื่อยยาวลงไปนะครับคลื่นมีโอกาสสูงประมาณสองเมตรดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังในระยะนี้ภาพต่อไปที่เราจะมาดูครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมสดๆณขณะ
นี้สิ่งที่คุณผู้ชมสามารถที่จะสังเกตได้ณขณะนี้นะครับก็คือกลุ่มก้อนเมฆขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับปกคลุมในบริเวณตอนกลางของประเทศไทยในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับตอนนี้ถ้าหากใครออกนอกบ้านบริเวณดังกล่าวจะสังเกตว่าท้องฟ้านั้น อึมครึมเลยทีเดียวโดยจากการตรวจสอบล่าสุดพบกลุ่มฝนในสามจังหวัดนะครับก็คือบริเวณจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดสมุทรปราการรวมไปถึงในบริเวณจังหวัดระยองนอกจากนี้ในพื้นที่ภาคใต้ครับก็พบกลุ่มฝนในบริเวณ
ตอนบน หลังจากนี้เป็นต้นไปมีหลายจุดหลายพื้นที่ต้องระวังฝนมีจุดไหนบ้างเดี๋ยวเรามาคำนวณจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีนะครับจุดแรกนะครับที่อาจจะต้องระวังกันหน่อยเรื่องของสายฝนที่อาจจะเกิดขึ้นในวันนี้ก็คือบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างต่อเนื่องในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับหลายจุดเลยทีเดียวไล่ยาวตั้งแต่บริเวณจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ตกไม่หนักมากนักตกแบบมาไวไปไวแต่ช่วงบ่ายๆนี้นะครับจะเริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาในบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยปกคลุมในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับไล่ยาวตั้งแต่บริเวณจังหวัดตากกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมนะครับหลังจากนั้นมีการคาดการณ์ว่าจะตกต่อเนื่องในหลายจุดตกแบบมาไวไปไวครับในพื้นที่ภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่าง นี่คือสถานการณ์ฝนบริเวณตอนบนนะครับไปดูต่อในบริเวณพื้นที่ภาคใต้กันบ้างนะครับจะสังเกตว่าตั้งแต่ช่วง
ที่ผ่านมามีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ก่อตัวในบริเวณอ่าวไทยตอนบนนะครับหลังจากนี้คาดการณ์ว่ากลุ่มฝนเหล่านี้จะมีการเคลื่อนตัวเข้าประชิดตามแนวชายฝั่งในบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะครับรวมไปถึงในบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องระวังเรื่องของสายฝนหน่อยและที่สำคัญใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับเพราะว่าฝนที่ตกลงมานั้นอาจจะทำให้เกิดคลื่นสูงประมาณสองเมตรซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการเดินเรือได้
ทีนี้อยากให้คุณผู้ชมดูกราฟิกตรงนี้นะครับนี่คือกราฟิกการคาดการณ์สถานการณ์ฝนต่อจากนี้ฝนจะตกในจุดไหนบ้างนี่คือฝนในวันนี้นะครับส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกเยอะหน่อยในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับคำนวณต่อไปวันพรุ่งนี้จะเน้นๆในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกภาคใต้ตอนบนนะครับ อันนี้คือวันพุธนะครับจะสังเกตว่ายังคงตกจุดเดิมๆนะครับส่วนใหญ่นั้นจะเป็นพื้นที่ภาคใต้ตอนบนบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลางฝนลดลงแต่ก็ยังมีตกประปรายบ้าง

ในช่วงบ่ายนะครับในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนั้นก็ไม่ร้อนเท่าที่ควรนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีพรุ่งนี้เช้า
ความชื้นที่เข้ามาเติมเต็มมากขึ้นในหลายพื้นที่
อาจจะทำให้มีอากาศร้อนอบอ้าวในหลายจุดนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
รวมถึงพื้นที่ภาคอีสานส่วนพื้นที่อีสานตอนบนเหนือตอนบนบางจุดบางพื้นที่
ยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นๆอยู่บ้างปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
จากการตรวจสอบวันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครมากที่สุดเนี่ยนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นช่วงบ่ายสองโมงแล้วก็บ่ายสี่โมงเย็นนะครับโดยเฉพาะบริเวณที่อยู่ติดกับทะเล
ดังนั้นใครที่จะเดินทางในช่วงระยะเวลาดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศด้วยนะครับวันพรุ่งนี้โอกาสเกิดฝนเพิ่มมากขึ้น
อุณหภูมิสูงสุดทรงๆนะครับ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศทั่วทุกพื้นที่ในเมืองไทยของเรานะครับ
อย่างที่ได้เน้นย้ำการตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นในระยะนี้โดยคุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมนะครับหลังจากนี้ได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐตอนนี้ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ